เรื่องที่บอกว่าเป็นประเด็นเรื่องของมวยไทย ยัง ค่ะ
แล้วมันก็เกิดดราม่ามาก่อนหน้านี้
ที่บอกว่าทางที่เป็นผู้บริหาร
เขาถึงขั้นออกมาพูดถึงบัวขาวว่าถ้าใครสามารถเอาชนะบัวขาวได้
คุณจะมีเงินเดือนมีบ้านมีรถคือมีทุกอย่าง
แล้วมันเกิดเป็นดราม่าต่อเนื่องมาเพราะล่าสุด
เธอจะแต่งงานกับชายที่เอาชนะบัวขาวได้

ไม่ต้องมีสินสอดใดคุณผู้ชมคะประเด็นนี้ร้อนแรงนะคะ
เธอชื่อว่ายาดาเน็ตไอดอลสาวชาวกัมพูชารายนี้
แล้วมีข้อความที่เราไปทำการแปลมาแล้วนะ
ถ้าใครชนะบัวขาวได้จะแต่งงานด้วยไม่ต้องมาสู่ขอไม่ต้องจ่ายเงินสัก
เขาบอกว่าสักบาทเลยเป็นค่าเงินกัมพูชา
และจะรักดูแลหนุ่มที่มาแต่งงานกับเธอตลอดไป
โอ้โหคุณว่าจะเหลือไหมล่ะคะ
ไม่เหลือสิ คนเข้าไปดราม่าไปกระหน่ำคอมเมนต์กันเต็มไปหมดเลยนะคะ
แล้วหลายคนก็พยายามไปเปิดวาร์ปหารูปของเธอค่ะ
บอกเลยว่าเธอบอกแบบนี้ว่าเธอมีความภาคภูมิใจในการเป็นชาวกัมพูชาบ้านเกิด
ก่อนหน้านี้เนี่ยทางด้านของรองประธานกิตติมศักดิ์สหพันธ์มวยกัมพูชาค่ะ
ไตศรีจันทนก็เคยมีการประกาศอย่างที่ขวัญเล่าให้ฟังไป
ว่าจะให้รถให้บ้านคนที่ล้มบัวขาวได้
แหมเนี่ยแล้วเจ้าตัวเคยบอกไว้แบบนี้
พอยาดาออกมาโพสต์เฟซบุ๊คแบบนี้
ทางด้านของไตศรีจันทนก็ยังมาคอมเมนต์
ใต้โพสต์ของเน็ตไอดอลไว้เลยว่าเล่นใหญ่เลยนะน้อง
ก่อนที่สาวเจ้าก็จะตอบกลับว่า
เรามาหาคนที่แข็งแกร่งกันเถอะ

โอ้โห คนไทยเองก็เข้าไปกระหน่ำคอมเมนต์กันเลยทีเดียวแหละนะคะ
ก่อนหน้านี้นักมวยกัมพูชาค่ะแก้วรำจงวัย สามสิบห้า ปี

บอกว่าอยากดวนกับบัวขาวบัญชาเมฆ
ก็บอกมาว่าหูร้อนทันที
พร้อมเมื่อไหร่มาแข่งที่กัมพูชา
ผมรักบัวขาวมากนะแต่คันมือคันขาอยากปะทะ
มาเลยบัวขาวบัญชาเมฆผมรอไม่ไหวแล้วพี่ชาย
โปรดบอกผมเมื่อพร้อม

ก็ไม่ได้มีการเคลื่อนไหวหรือรับคำท้าใดทั้งสิ้น

การเปลี่ยนชื่อมาเป็นกุลคแมอะไรเนี่ยแล้วก็พูดถึงว่า
เขาภาคภูมิใจในความเป็นมวยไทยอะไรใด
ก็เลยกลายคือดราม่ามันต่อเนื่องมาจากทางทางการฝั่งนู้น

แล้วก็ทางไทยเองก็บอกว่าจะไม่เข้าร่วมการแข่งขัน
เขาก็มีการตอบโต้ไปตอบโต้มา
นะแต่ล่าสุดทางทางด้านของคณะกรรมการซีเกมของกัมพูชาเอง
เขาก็มีการเปลี่ยนกฎการแข่งกีฬาบางชนิด

แล้วก็ออกกฎว่าห้ามไทยส่งเข้าร่วมการแข่งขันในบางประเภทด้วย
มันก็เลยกลายเป็นดราม่าต่อเนื่องกันมาจากเรื่องของกุลคแมนนี่แหละนะครับ
เรื่องใหญ่ไม่จบง่ายนะคุณผู้ชม